มาดูประเด็นความหวังของผู้ป่วยโรคมะเร็งกันบ้างนะคะ
ก็มีผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ญาติเดินทางไปเข้าคิวรอกัน
เพื่อจะลงทะเบียนรับสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งที่จังหวัดประจีนบุรีค่ะ
ก็เลยส่งผลให้บริเวณลานจอดรถพื้นที่กว่าสิบไร่เนี่ย
มีรถยนต์ไปจอดเต็มพื้นที่เลยนะคะ
ประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปาจีนบุรี
เพื่อจะนำหลักฐานเดินทางไปที่บ้านนายแสงชัย
เลิศตระกูลหรือบ้านหมอแสง
เพื่อลงทะเบียนรับสมุนไพรแก้มะเร็งค่ะ

สามารถรับยาสมุนไพรฟรีได้ทุกวันอาทิตย์ของต้นเดือน
เดือนนี้มีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางไปจำนวนมาก
จึงมีตำรวจหลายสิบนายมาช่วยกันลงบันทึกประจำวัน
ไว้ให้กับประชาชนที่ไปใช้บริการกันตลอดทั้งวัน
นางสิริกุลคำมั่นอายุหกสิบสองปีชาวจังหวัดระยอง

เคยได้รับการผ่าตัดมาแล้วสามครั้งแต่ไม่ดีขึ้น
ก็เลยหันมาทานยาจากหมอแสงค่ะ
พบว่ามีอาการดีขึ้นนะคะ
เช่นเดียวกับนายชำนาญอเนกนวลที่เดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
บอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย
รักษาที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนแต่ไม่ดีขึ้น
ก็เลยมารับยาจากหมอแสงประมาณห้าเดือนแล้ว
ตอนนี้ค่ามะเร็งเป็นศูนย์ด้วยค่ะ
ด้านนายแสงชัยบอกว่าได้สูตรยามาจากหมอพื้นบ้านชาวกัมพูชา
และนำกลับมาพัฒนาสูตรให้ดีขึ้น
เริ่มจากนำไปทดลองใช้กับสุนัขจรจัดที่ป่วยเป็นมะเร็งอวัยวะเพศ

ก็เลยเริ่มนำไปใช้กับลูกสาวตัวเองที่ก็ป่วยเป็นมะเร็ง

อยากวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ

เพราะว่าต้องการจะช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยใจจริงค่ะ